ที่จังหวัดน่านครับตั้งใจจะค้นสามจุดเป้าหมาย
ก็คิดว่าอย่างน้อยจุดละหนึ่งคนที่ไหนได้ครับ
กวาดมาได้ห้าคนและยาบ้าเนี่ยเกือบหมื่นเม็ดนะฮะ

เป็นภารกิจที่ทุลักทุเลมากนะครับ
สิครับถนนหนทางกว่าจะเข้าไปถึง
โอ้โหมีทั้งดินโครนมีทั้งน้ำตัดผ่าน
เป็นหลุมเป็นบ่อแล้วก็ไปเจอเนี่ยฮะ
ผู้ต้องหาวิ่งตัดสวนตัดดงป่า
แล้วก็มีการกระโดดสะพานตกน้ำจ๋อมอีก

ฝ่ายความมั่นคงฝ่ายปกครองแล้วก็อาสาสมัคร
ในพื้นที่เพื่อปราบปรามยาเสพติดเนี่ยนะฮะ
เขาไปกวาดล้างขบวนการยาเสพติด

เชื่อไหมครับคุณขวัญคุณผู้ชม จุดแรกเนี่ยไม่ได้เป็นจุดหนึ่งในเป้าหมายหลักนะ
คือขับเลยเป้าหมายแรกไปพอขับเลยไปถึงพิกัดตรงนี้ปั๊บ
มันมีกระต๊อบมีเพลิงพักอยู่กลางสวนแล้วเจ้าของท่าทีมีพิรุษ
ก็เลยขอตรวจค้นพอตรวจค้นปรากฏว่าเจอยาบ้ายี่สิบเมตรฮะ
เจอโดยบังเอิญทั้งที่ไม่ใช่จุดเป้าหมายหลักด้วยนะ
เอาจับได้หนึ่งฮะยาบ้ายี่สิบเม็ดแล้วมีปืนยาวไทยประดิษฐ์หนึ่งกระบอกครับ
จุดนี้ผ่านไปเอาจุดต่อไปครับไปเจอผู้ต้องหา
อันนี้เป็นจุดเป้าหมายที่ล็อกเอาไว้แล้วล็อก เป้าแล้วก็เจอจริงๆ ค่ะ
เขาคว้ามีดดาบยาวนะเมตรหนึ่งจะฟันใส่หน้าเจ้าหน้าที่
ดีนะเอียงตัวหลบทันฮะก็เลยไม่โดนฟัน
จังหวะนั้นคนก่อเหตุพยายามกระโดดหนีข้ามคลองเพื่อจะเข้าป่าเนี่ยฮะ
ดูนะหนทางมันจะแบบนี้มีแต่ป่าแต่เขา
สุดท้ายถูกจับได้อะเรียบร้อยไปสอง
ต่อไปครับพื้นที่เป้าหมายต่อไปอันนี้ก็เป็นจุดที่ล็อกเป้าเอาไว้
ไปเจอผู้ต้องหาอีกหนึ่งแล้วยาบ้าจุดนี้อีกสี่
เม็ดเงินสดอีกแสนสองหมื่นกว่าบาทแสนสองหมื่นกว่าบาท
เงินแท่งนี่นะฮะเป็นโอ้โหสี่แท่งแน่แล้วมีปืนยาวไทยประดิษฐ์ด้วยนะครับ
อีกหนึ่งกระบอกปรากฏว่าจังหวะนี้ฮะลองดูนะ
จะพาตัวผู้ต้องหาข้ามสะพานไม้ไผ่ตรงคลองนี้
ขอดูภาพนี้อีกครั้งหนึ่งฮะจังหวะที่กำลังจะพาตัวข้ามไป
แล้วมันเกิดจังหวะนี่นี่นี่นี่ พยายามจะทิ้งตัวลงน้ำนี่ฮะ
ไปไหนไปกันถ้าจะลงเราลงด้วยแล้วเราก็พากันขึ้นฝั่งค่ะ
ไม่รอดครับโดนล็อกตัวกำลังพาขึ้นรถระหว่างทาง
ไปเจอเพลิงข้างทางอีกหนึ่งหลัง

มีผู้ต้องหาอีกหนึ่งคนหลับอยู่ฮะ
อันนี้มาได้กี่คนโอ้โห นี่ได้
เมื่อกี้สามแล้วนะ นี่ค้ นที่สี่ครับ โอ
เจอยาบ้าอีก ยี่สิบเก้า เมตรปืนลูกซองยาวอีกหนึ่งกระบอก

ระหว่างกำลังเดินทางกลับฮะ

คนขี่มอเตอร์ไซค์จู่ก็พิรุษจ๋ามาก

สิ่งที่โยนทิ้งคือยาบ้าอีกสี่เม็ด
จับได้เป็นคนที่ห้าโอ้โห

รวบทั้งหมดห้าคนรวบตึงส่งโรงพักครับ

สรุปภารกิจเครือข่ายยาเสพติด
ที่มีการกวาดล้างพื้นที่ตำบลแม่คณิง

จับได้ห้าคนผู้ชายทั้งหมด

นี่คือของกลางทั้งหมดนะฮะบนโต๊ะนั่นน่ะ

ปราบกันต่อจนกว่ามันจะสิ้นซากครับไอ้เจ้ายาเสพติด